ชื่อว่าแจ้งมาร์เก็ตที่แห่งนี้ได้รวบรวมสินค้าหลากหลายหลากหลายทีเดียว
ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบช็อปชิมชิล

ค่ะ หากผ่านไปย่านถนนแจ้งวัฒนะต้องสะดุดตากับแสงไฟประดับนับร้อยดวงที่สว่างไสวแต่งแต้มให้ค่ำคืนนี้มีสีสัน
กลายเป็นไฮไลท์ของตลาดนัดยามค่ำคืน และดึงดูดให้ใครที่ผ่านมาย่านนี้ ต้องแวะที่แจ้งมาร์เก็ต ตลาดนัดเปิดใหม่ค่ะ
แจ้งมาร์เก็ตเป็นศูนย์รวมของสินค้าที่หลากหลาย มีทั้งของกินของใช้ ให้เลือกช็อปชิมชิลกันอย่างเพลิดเพลิน พร้อมแล้วไปลุยตลาดกันเลยค่ะ
แต่คืนนี้ขอเลือกทาสีเจลแบบที่สาวๆกำลังฮิตดีกว่าค่ะ
ใช้เวลาทำไม่นานแถมราคาประหยัด
แต่ถ้าสาวอยากจะเพ้นเล็บเก๋ทางร้านก็มีบริการนะคะ
ตัว นี้จะ เป็นตัว paint line นะคะ อันนี้คือยังไง คะ
เพ้นลายแล้วก็สามารถเคลือบเจลเพื่อความคงทนของลาย
ปกติอะค่ะเคลือบทำทำตัว paint ลายนะคะ
ถ้าไม่เคลือบเจลใช่ไหมคะ ก็จะเหมือนการทาสีธรรมดาทั่วไป

สีกับตัวลายที่เราเพ้นไปเนี่ยมันจะอยู่ได้นานเป็นเดือนเหมือนกัน

เอาล่ะสวยเสร็จแล้วก็ไปช็อปกันเลย
สำหรับหนุ่มสาวที่ชื่นชอบแฟชั่นก็ไม่ผิดหวังค่ะ
ที่นี่มีร้านเสื้อผ้าแอสเซสอรี่ให้เลือกช็อปตลอดทาง
เดินไปชิมไปก็ได้กับของกินอร่อย

สลัดเพื่อสุขภาพก็มีให้เลือก
แต่ร้านนี้อะไรเอ่ยคนมุงเยอะจัง

ไอเดียเก๋ที่นำมาสร้างจุดขายใช้เรียกลูกค้า
มีให้เลือกหลากสีหลายรสน่ารักเชียวล่ะค่ะ
หืมรสชาติดี จิ๋วแต่แจ๋ว
เดินไปอีกนิดขอแวะดับกระหาย
จิบน้ำสีสวยอิตาเลียนโซดา
เจ้าของร้านเพิ่มความรู้สึกเย็นซ่าชื่นใจ
เหมือนได้ดื่มน้ำอยู่ในคั่วโลกเหนือ
ด้วยน้ำแข็งแห้งที่ทำให้เกิดไอควัน
เดินช็อปสะเพลินเลยค่ะ ก็แหมของกินของใช้มีให้เลือกเต็มไปหมด
ว่าแต่กลิ่นอะไรโชยมาแต่ไกลต้องไปตามหากันแล้วล่ะค่ะ
เจอแล้วกลิ่นหอมที่ว่าก็คือเบอร์เกอร์ดำนี่เอง
เนื้อก้อนโตคลุกเนยทอดร้อนได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศ
ประกบด้วยผักสดและขนมปังสีดำ
อืม อร่อยแน่นเต็มคำ
ตลาดนัดแจ้งมาร์เก็ตตั้งอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีแจ้งวัฒนะ
นักช็อปนักชิมสามารถไปเดินชิคได้ทุกวัน
ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน